ค่ำนี้ค่ะจะเจอกับเรือนขวัญแล้วก็เชอรี่ค่ะ ใช่ค่ะ
หลังจากที่เกิดข่าวร้ายกับครอบครัวของคุณตั๊กบงกฎนะคะ
ที่ได้สูญเสียคุณแม่เล็กธนภาไปเมื่อวันที่ สิบห้า เมษายนที่ผ่านมา
วันนี้ก็ได้เวลาส่งคุณแม่เล็กขึ้นสวรรค์แล้วค่ะ
นับเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของตั๊กบงกฎ
ที่ได้สูญเสียคุณแม่เล็กธนภาชีพนุรัติ
อันเป็นที่รักไปด้วยโรคเส้นเลือดในสมองตีบ

เมื่อวันที่ สิบห้า เมษายนที่ผ่านมาค่ะ
โดยในวันนี้เวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที
ได้รับพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษค่ะ
นำมาซึ่งความทราบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ
ต่อครอบครัวตั๊กบงกฎเป็นอย่างมาก
โดยนักแสดงสาวยังอยู่ในอาการโศกเศร้า
และยังไม่พร้อมให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
เนื่องจากว่าตอนนี้ยังคงทำใจไม่ได้ค่ะ
แล้วก็มีน้องข้าวหอมลูกชายของนักแสดงสาว
ทำพิธีบวชหน้าไฟให้กับคุณยายเล็ก
เพื่อทดแทนบุญคุณเป็นครั้งสุดท้ายอีกด้วยค่ะ
ขณะที่อ้วนรีเทิร์นนะคะซึ่งตั๊กบงกฎเอง
นับถือเหมือนเป็นคุณแม่คนที่สองค่ะ
ก็เผยว่าหลังจากทราบข่าวการเสียชีวิตของคุณแม่เล็ก
ตัวเองก็ได้จุดทูปบอกให้คุณแม่นะคะ
บอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงอะไรอีกแล้ว
และขอให้ขึ้นไปอยู่บนฟ้าด้วยความสงบสุขนั่นเองค่ะ รู้สึกตกใจเหมือนกันนะเพราะว่า เพราะว่ารู้ว่าแม่เล็กป่วยแต่ว่าไม่คิดว่าจะจาก
ไปอย่างกระทันหันขนาดนี้ก็มีการพูดคุยให้กำลังใจกันสม่ำเสมออยู่แล้ว ว่าเกิดแก่เจ็บตายนะอะไรอย่างเงี้ยเราพูดเป็นเชิงธรรมะกับน้องเขาตลอด นะคะแล้วก็น้องเขาก็เข้มแข็งนะคะพอรู้ว่าแม่ไปพี่ก็จุดธูปนะ
แล้วก็บอกไม่ต้องห่วงอะไรเนาะ
เพราะว่า แม่เล็กเนี่ยสร้างโบสถ์ทำบุญ
แล้วก็เยอะมากด้วยนะช่วยคนเยอะมากในช่วงหลังของชีวิตเนี่ย
ไม่ต้องห่วงอะไรเลยเพราะว่ามีบ้านสวยรออยู่บนฟ้าแล้ว
แล้วก็ลูกหลานสบายหมดแล้วไม่ต้องห่วงอะไรนะ
อย่างที่คุณอ้วนบอกเลยนะคะให้แม่เล็กไม่ต้องห่วงอะไรแล้วนะครับ
เพราะว่าบุญกุศลที่ทำเอาไว้ตอนมีชีวิตอยู่เนี่ย
เชื่อว่าจะหนุนนำให้แม่เล็กไปอยู่ในพบภูมิที่ดีนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ ก็เชื่อว่าคุณแม่เล็กเนี่ยจะอยู่คุณตั๊กตลอดไป
คอยดูแลดูหลานข้าวหอมนะคะ
เติบโตขึ้นด้วยค่ะเป็นกำลังใจให้คุณตั๊กด้วยนะคะและครอบครัวด้วยค่ะ